มาดูกันต่อกับงานรับปริญญาอีกงานหนึ่งใช่
ต้องบอกว่าเป็นอีกสองบัณฑิตนะคะ
จากรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั่นเองนะคะ
ก็หมาดเลยนะคะไปรับปริญญากันมา
และที่สำคัญเนี่ยน้องทั้งสองคนนะคะ
ทั้งทำงานแล้วก็ทั้งเรียนแบบนี้แต่คว้าเกียรตินิยมกันมาด้วยนะคะ

จบกันมาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดง
งานนี้นะคะน้องน้ำตาลเห็นเรียนเก่งแบบนี้คุณรู้ไหมได้ เกรดเท่าไหร่สามจุดห้าแปด ค่ะ ฮะนี่เขา

เขาเป็นน้องสาวของคุณต้นนรึบดินนะคะ
นามสกุลคุ้นๆนักบอลดังวีระวัฒนโนดม

นี่อันดับสอง บอกเลยว่าฟุก ฟุก แน่นอน ใช่เป็นไงอะไรเรา

ยังไงก็ดีใจแล้วก็
เหมือนใจหายเหมือนกันแหละเรียนมาสี่ปีแล้วอยู่ด้วยกันกันมาแล้ว

แบบว่าทั้งตื่นเต้นแบบตอนที่รับกับสมเด็จพระเทพคือแบบตื่นเต้นมากแบบว่า ตื้นตันอะมันเรียนแบบ ใช่ใช่

เรียนจบแล้วอะไรอย่างนี้ ยินดี
ตาลก็พี่ชายหล่อมากนะคะคุณต้นนะคะ

กรุณาโฟกัสที่น้องน้ำตาลค่ะพี่แจ๊ค
เขาเรียกอะไรบริบทแวดล้อมมันน่าสนใจจริงๆนะคะ